คุณผู้ชมครับพาไปดูคุณลุงท่านนี้กันหน่อยค่ะ
เมื่อกี้คุณบุ๊คให้ดูรูป

ไม่ใช่รอยยุงกัดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนั้นคือรอยจากลูกกระสุนค่ะ
โดนกระสุนไปนะคะยี่สิบเก้านัดคุณผู้ชมค่ะ

เป็นเรื่องที่แบบน่าประหลาดใจมากจริงค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนเย็น
คุณลุงเผยวงกระโซ่อายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวบ้านหนองคลองที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร

สพดงหลวงบอกว่าถูกในทูลนะคะ

แล้วลุงเนี่ยปัดปืนปืนก็เลยลั่นใส่แคร่ไม้
แล้วมันกระสุนเนี่ยมันก็กระเด็นมาโดนหน้าอก
ยี่สิบเก้า นัดคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะกระสุนไม่เข้า
เป็นรอยที่หน้าอกเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุค่ะ
ลุงเผยเนี่ยก็รอให้การกับตำรวจแล้วบอกว่า
คนก่อเหตุคือนายทูลก็เป็นคนรู้จักกันนี่แหละนานเจอกันที
ตอนนั้นในทูลมาหามาแบบเมาเลยค่ะ
ก็เลยตะโกนเข้ามาแล้วก็ตะโกนเรียกชื่อเสียงดัง

ก็ถามลุงบอกว่าไปขับรถตัดหน้าเขาทำไม

เผยก็เลยบอกว่าไม่ได้ขับไปไหนจะตัดหน้าได้ยังไง
เข้าใจผิดแล้วเท่านั้นแหละค่ะ
นายทูลเอาปืนแก๊ปยาวจ่อหน้า
พอโดนเจาะหน้าก็เลยจับปากกระบอกหันลงพื้น

เด้งเข้าพื้นแล้วก็กระเด้งเข้ามาที่หน้าอกค่ะ

ทูลเนี่ยพอปืนลั่นปุ๊บหนีไปแล้วค่ะ
นะคะแล้วก็เลยเป็นที่มาของภาพ
ตอนเปิดเปิดมาเมื่อสักครู่นี้

ถ้าว่าผมขี่รถตัดหน้า
ผมจะไปตัดจังไดครับ
แล้วแกก็อยู่ในอาการมืนเมาด้วยนะครับ เมาครับ

เขาเอาปืนมามาเจาะหน้าเราไหมหรือว่าถือธรรมดา
ว่าว่าจ้อเต็มตัวเลยนะครับ

พ่อ ไม่มีมีแต่จิตใจนั่นแหละ

เฮ็ดบุญไปแล้ว บุญนั่นก็ได้รับคือเก่า นี่พอ
เจออย่างนี้คือใครก็ต้องถามค่ะ

เก้านัดนะคะแล้วไม่ใช่ยุงกัดมันคือกระสุนอ่า
เออลุงไม่ระแคะระคายเลยเหรอฮะ
บอกว่าอย่างที่บอกลุงแหมลุงก็ไม่ยอมบอก
ลุงบอกว่าไม่มีของดีอะไรหรอกมีแต่ความดีนี่แหละนะคะ
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผู้ก่อเหตุนะคะ
เพราะยังต้องเก็บหลักฐานต่อค่ะตำรวจบอกอย่างนั้น

แล้วก็เดี๋ยวต้องเรียกในทูลไปสอบปากคำที่โรงพักต่อไปค่ะ

โชคดีที่มันไม่เกิดเหตุร้ายขึ้นค่ะ
คนที่รู้ปืนเขาบอกว่านี่น่าจะเป็นเหมือนเม็ดตะกัว

เออพอยิงไปตะกัวหรือว่าลูกเหล็กเล็กเนี่ย
มันกระเด็นมันกระเด้งมาใส่ตรงหน้าอกมันเลยไม่เข้า
นัดเดียวแต่มันแตกเป็นหลายลูกใช่ไหมคะ